คุณผู้ชมคะไปดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
เหตุการณ์เกี่ยวกับเรื่องเอาอีกแล้ว

ที่ภูเก็ตคุณเรื่องรถรับจ้างผ่านแอป
แล้วเขาก็จะมีบางที่ที่เหมือนมีเจ้าถิ่น
แต่เวลานักข่าวไปสัมภาษณ์เขาจะบอกไม่มี

เพราะคนคนนี้เขาบอกว่าเขาอยากจะร้องสื่อ
เพราะโดนสั่งไม่ให้มาจอดรถ
เปิด แอปแล้วรอลูกค้าค่ะ ครับ เออผมไปเอง ต้น ต้นไม่มี พิษ โอ้ ไปเลยไป แล้วสายมึงพูดไปดูฟังว่า ฮะ สายเมื่อกี้เอาอื่นลงมา ไปเลย ไปกูบอกให้ไปอะ ว่ามึงเก้า ไม่เอาไม่เอาอะไรทั้ง นั้น โอเค ได้ได้โอเคครับ ว่า
ได้ โอ้โห แล้วพี่เขาแขน

วานนี้คนขับรถรับจ้างคุณธีรวัตรเขา

เขาใช้คำนี้นะไล่เขา
อย่ามาจอดในที่สาธารณะตรงนี้นะอยู่ตรงอำเภอ

ชายตัวใหญ่นั่นน่ะขับรถนั่นแหละคันหน้ามาปา

ดกับเขาลักษณะข่มขู่บอกแบบ
นี้มาเคาะกระจกก่อนเลยแล้วไล่บอกไปจ
ที่อื่นเลยด้านในอะเขามี

ชนมาจอดตรงนี้แล้วมา
รอลูกค้าผ่านลูกค้าที่จะเรียกผ่าน
แอปพลิเคชันไม่ได้เจ้าตัว

ผมว่ามันไม่ใช่แล้วคุณธีรวัฒน์นะคะบอกว่าก่อนเกิดเหตุเอาจริงๆ
ผมเพิ่งจะไปส่งลูกค้าที่สนามบินภูเก็ตนั่นแหละ และผมก็มาจอดรถตรงนี้
ซึ่งเอาจริงจริงมันคือถนนสาธารณะ
ตรงข้ามโรงแรมแห่งหนึ่งผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะมารอลูกค้าแต่อย่างใด
แค่อยากจะนอนพักแป๊บเดียวเพราะผมเหนื่อยจากนั้นผู้ชายคนนั้นแหละ
มาปาดด้านหน้าจอดรถอยู่ตรงนั้นแล้วเดินมาหาผม แล้วก็โชว์กล้ามใหญ่นะ
ใช่ตะโกนว่าผมไล่ผมไม่ให้มาจอดรถตรงนี้เพราะกลัวว่าผมจะไปแย่งลูกค้า
ผมกลัวนะตอนนี้แจ้งความกับตำรวจสภกำมะลาแล้วค่ะ
เพราะห่วงเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็อยากจะให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วย
เรื่องเจ้าทงเจ้าถิ่นต่างแบบนี้ค่ะครับ